คุณผู้ชมห้างแตกอีกแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่ฉันไปมาเองค่ะ

คือต้องบอกแบบนี้นะคะเมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ห้างแตกจริง
เพราะว่าเขามีกิจกรรมคนหล่อขอทำดี
คนหล่อพระเอกมาสิบเจ็ดคนคุณผู้ชม
มารวมตัวกันไม่เชื่อดูภาพเลยนะคะนำทีมโดยเฮียเป๊กผลิตโชค
บอยปกรณ์เกรทวรินทรฟิล์มธนพัฒน์ไปนรพัฒน์ลีฐานัทตรงตรงและอีกมากมาย
จริงมาสิบเจ็ดจริงเขามียี่สิบคนแต่มาได้สิบเจ็ดคนคุณผู้ชม
เรียกว่ามารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมการกุศลช่วยเหลือสังคมอีกเช่นเคยค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะให้โฟกัสที่เฮียเป๊กผลิตโชคหล่อขึ้นมากตบเข่าฉาด
เป๊กหล่อขึ้นมากดูหน้าออลงออล่าผอมลงคุณผู้ชม เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้น้ำหนักลดไป สิบ กิโลค่ะ
ฟิตเพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แกรมมี่อาร์เอสอันนี้เมื่อวานเขาโชว์กัน

จริงเขาแชร์กันแบบเป็นไวรัลเลยนะคะ
เฮียเป๊กบอกว่าอยากเล่นอยากร้องเพลงคู่ใครรู้ไหมคะ ใครคะ

ทางด้านหนุ่มเกรทวรินทรค่ะก็ยังคงคอนเซ็ปต์โสดสนิทเหมือนเดิมค่ะ

บ่นตั้งแต่เมืองไทยข้ามไปบ่นถึงเกาหลี

รอก่อนแม่ผมงานเยอะมากถ่ายละครสามเรื่อง
แล้วคุณผู้ชมความแบบเคาะซ้ำกรรมซัด

บอยมันมาตอกย้ำอีกบอยปกรณ์อะ

ไม่เข้าตาเลยเหรอ ยัง

ทำไมเราไม่เลือกที่จะรับงานน้อยลงแล้วก็แบบเพื่อมีใครสักคน
เออเอาแล้วตอบ อะ

เขาบอกว่าเนี่ยผมมีละครเยอะ

ไปสวีทญี่ปุ่นไงแล้วคลิปนี้แบบหวานฉ่ำมาก

ตามภาษาผู้ชายเปย์ผู้หญิงหรือเปล่าเปย์หรือเปล่า
บอยบอกพี่เอาจริงแม่เปย์เข้าไปด้วย
แม่เพเขาจะแบบออกให้หมดทุกอย่างเลย
แต่เจ้าตัวจริงไปจ่ายก่อน
สรุปแย่งกันจ่ายซะงั้นไม่ได้เปย์เลยค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
เจอคุณแม่หลายรอบแล้วครับก็ไม่ได้ว่าเกรงมาก
คุณแม่ก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ห้ามจ่ายเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกโอ๊ยคุณแม่ไม่ได้เพราะว่าผมมีผมด้วยมีวันใหม่ด้วยมีหน่องด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ ผัดกันแย่งกันจ่ายอะไรอย่างนี้ครับผม

อยากมีโมเมนต์นี้บ้างแย่งกันจ่ายอันนี้อันนี้ผัดให้เพื่อนจ่ายก่อน
นี่เคยไปเดทกับผู้ชาย ผู้ชายเขาหงายการ์ดมาเลยเตงเตงเราลืมเป๋าตังค์
อย่างนี้เขาไม่ได้หงายการ์ดอย่างนี้เขาเรียกว่าหลอก

แต่ก็เต็มใจให้เขาหรอก